เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางบันเทิงไทยรัฐของเราได้พาคุณผู้ชมไปเกาะติดบรรยากาศ
ที่วัดทัพกระดานในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันไปแล้ว
ในการจากไปครบ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ช่วงเช้าจะเป็นบรรยากาศของบรรดายญาติแล้วก็ครอบครัว
ส่วนในช่วงสายนะตอนนี้เลยค่ะเวลานี้มีศิลปินท่านใดมาบ้าง

บรรยากาศวันนี้ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

เพราะนอกจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดังมากมายที่ตั้งใจเดินทางมาที่วัดทัพกระดาน
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จากไปครบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยครอบครัวของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับด้วยค่ะ
ไกรสอนลีลาเมคินเพชรพักควัฒน์และสลักจิตดวงจันทร์

รวมทำบุญถวายสังขทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่พึ่ง
พร้อมด้วยศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
พร้อมใจเดินทางกันมาตั้งแต่เช้า
ทั้งฝนธนสุนทร ต่ายอรไทย หลิวอาจริยา เป่าปวลี และปิ่นพรชนก หรือปิ่นเดอะสตาร์ค่ะ
และทันทีที่เสร็จพิธีสงฆ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
เหล่าศิลปินก็เดินทางมาที่หุ่นของแม่พึ่ง

เรามีผู้สื่อข่าวพิเศษประจำอยู่แล้วไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ค่ะเปาเปาวลีพรพิมลนะคะวันนี้เปานะคะก็ได้มีโอกาสอยู่ที่วัดทับกระดานนะคะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันนี้เปานะคะมาทำบุญนะคะเนื่องในใกล้จะครบรอบนะคะยี่สิบห้าปีนะคะการจากไปแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะซึ่งเร็วๆนี้นะคะเดือนมิถุนายนนะคะก็กำลังจะมีงานคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่นะคะที่ทางแกรมมี่โกลด์ได้จัดขึ้นนะคะก็คือ
ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำบุญให้กับแม่พึ่งนะคะแล้วก็มาขออนุญาตนำบทเพลงของแม่พึ่งไปร้องนะคะ
เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของพี่ๆดีกว่า เดี๋ยวขอเป็นพี่หลิวแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

มาหลายครั้งไหมคะที่วัดทัพกระดาน?
ที่นี่มาหลายครั้งมากนะคะก่อนจะออกอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจะมาไหว้แล้วก็มามาบนด้วยนะมีเคยบนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

วันนี้ก็มาถวายสังกฐานให้กับแม่พึ่งขออนุญาตแม่พึ่งนะคะที่พวกเราทั้งสิบหกคนจะร้องเพลงในวันที่สิบมิถุนายนนี้นะคะ

ขอพรพิเศษไม่มีอะไรมากเลยอยากจะขอพลังจากแม่พึ่งให้กับพวกเรานะคะได้ได้ร้องเพลง ถ่ายทอดของเพลงของแม่พึ่งเนี่ยให้ออกไปได้ได้ได้ไพเราะที่สุด
แล้วก็ให้แฟนของแม่พึ่งที่ได้มาฟังเราในวันนั้นเนี่ยมีความสุขกลับไป
ก็ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะจะได้ฟังบทเพลงที่หลายๆคนรักนะคะก็คือเพลงโด่งดังของพี่พึ่งทุกคนจะได้ฟัง
และเพลงอันซีนนะคะนั่นก็คือเอ่อเรียกว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนไม่ค่อยได้ยินมากนักแต่เป็นเพลงที่ไพเราะมาก
ทุกคืนฉันยืนร้องเพลงกล่อมคน
ให้มีสุขล้นด้วยมนต์เพลง
และนอกจากคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวง
ที่จะจัดขึ้นที่กรุงเทพนะคะที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้
ปีนี้ก็จะจัดยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน
จะจัด เจ็ด วัน เจ็ด คืน ตั้งแต่คืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน

ซึ่งเรียกได้ว่างานรำลึกถึงแม่พึ่งทุกปี
ก็ได้รับความสนใจจากแฟนเพลงแล้วก็ประชาชน
ติดตามงานกันอย่างเนื่องแน่นเหมือนเช่นทุกปีเลยค่ะ

รายงานสดจากวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ